วงเงินในการใช้จ่ายเพื่อสอดคล้องกับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนะครับ
ก็โดยสรุปแล้วก็รายละเอียดต่างมันก็เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วล่ะ
มีประกาศหกประกาศมีพรบอีกหนึ่งฉบับนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะยืนยันวันนี้ก็คือ
ยืนยันว่ามีการจ่ายเงินเยียวยาแน่นอน นะครับ
เป็นระยะเวลาสามเดือนนะเมื่อวานนี้ผมก็ต้องขอโทษ
เลยทำให้หลายคนไม่สบายใจนะก็เกิดการไปเคลื่อนไหวกันมากมาย
ผมยืนยันว่ายังไงก็ตามรัฐบาลต้องดูแลสามเดือนนี้ให้ได้
ครับแต่ในส่วนที่ว่าถ้ามันถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นโดยเร็ว
โดยไวมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหาได้เมื่อสามเดือนไปแล้วมันดีขึ้น
ใช่ไหม เราก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินตรงนี้นะทุกคนก็สามารถไปทำมา
กินได้ถ้าเกินสามเดือนก็ว่าอีกทีว่าจะหาเงินที่ไหนแค่นั้นเอง
สบายใจยังล่ะนะยืนยันเมื่อวานต้องขอโทษเลยเพราะไม่ได้เจตนา
จะพูดให้เข้าใจอย่างนั้น ผมต้องการให้เข้าใจว่า เออ มันมันใช้เงิน
กันยังไงแต่ไม่ได้หมายความว่า ไม่แน่นอนจะไม่ให้เงินอีกแล้วอะไรทำนอง
ตอนนี้กำลังดูทั้งแรงงานประกันสังคมทั้งในระบบ
นอกระบบกลุ่มอิสระ กำลังดูเรื่องเกษตรกรใช่ไหม แล้ววันนี้
บางอันมีผลกระทบมากผลกระทบน้อยอันนี้ต้อง
เข้าใจว่ารัฐบาลก็ต้องมีมาตรการตรงนี้ในการคัดกรอง
อยากจะให้ทุกคนร่วมมือกันทำแบบนี้วันนี้
หนึ่งสัปดาห์แล้วตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ลดลง ทั้งหมด
ในในทางสาธารณสุขเนี่ยเขาบอกถ้าสิบสี่วันเนี่ย
แสดงว่าเราค่อนข้างจะควบคุมไว้ได้บางได้แล้ว เราจะ
ก็ปลดล็อกตรงโน้นว่าไอ้จะปลดอะไรได้บ้างไม่ใช่พืช
ถ้าปลดบางกิจการบางรายการให้เคลื่อนไหวกันได้บ้างมี

ชอบได้ เราต้องรับผิดชอบร่วมกันนะในหลายเรื่องนะครับ
เพราะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกตินะ ขอบคุณขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ
มั่นใจนะครับมั่นใจผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วมั่นใจกระทรวงคลัง
มั่นใจบุคลากรของผม ทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่นะ
บางครั้งมันก็ยากบ้างง่ายบ้างทันใจบ้างไม่ทันใจบ้าง
มาขอโทษด้วยแล้วกันนะแต่มันเป็นมาตรการที่ต้อง
ระมัดระวังที่สุดเพราะเป็นการใช้เงินของภาครัฐนะ
จะต้องมีการตรวจสอบภายหลังทุกอย่าง ผมก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเกิดขึ้นในระยะหลัง
ผมทราบดีว่าทุกคนเดือดร้อนและเดือดร้อนเวลาเดียวกันด้วย
แต่ทั้งนี้นั้นก็ต้องทยอยดำเนินการยืนยัน สามเดือน โอเคไหม